แต่ว่าดูคุณพิมที่ลำปางก่อนที่สามีเป็นทหารชื่อจับลักษณ์นะ
ล่าสุดเนี่ยคุณพิมออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ที่สามีเนี่ยไม่ดูแลนะครับ
เดี๋ยวฟังนะฮะที่เธอพูดล่าสุดนะครับ คืออยากจะเรียนถามอยากจะฝากถามท่านเลยค่ะว่า สิ่งที่เราประสบปัญหาที่เราเจอแบบนี้ มันทำได้แค่นี้หรอความยุติธรรมของเรามันได้แค่นี้จริงๆหรอคะ โอ้โหทั้งอายทั้งเจ็บ
ทั้งปวดทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ คือทรมานใจมากคือเราก็เพิ่งคลอดมาใหม่ๆแล้วก็เจ็บปวดขนาดไหนต้องอุ้มลูกแบกลูกเพื่อที่จะแบบไปขอร้องร้องเรียนไปขอความยุติธรรม ฝากถึงแม่ย่านะคะ ก็คือเห็นใจหัวอกผู้หญิงด้วยกันหน่อยค่ะคุณย่า
แล้วก็หัวอกเดียวกันเป็นเพศด้วยกัน
อยากจะฝากย่าว่าอยากให้เข้าใจกันบ้างสิ่งที่หนูโดนกระทำค่ะ
เราได้เจอเพื่อนสนิทของจับลักษณ์นะฮะ

บอกว่าอยากให้คุณพิมให้ข้อมูลให้ครบถ้วนด้วย
เพราะว่าที่ว่าจับปลั๊กหรือว่าหน่วยงานไม่ดูแลเนี่ยความจริง
พอคุณพิมร้องเรียนไปเรื่องจับปลั๊กไม่เหลียวแลแล้วมีคนอื่นเนี่ย
ค่ะ ต้นสังกัดทำเรื่องให้หักเงินเดือนแล้ว
แต่ว่าเงินเดือนจับลักก็มีพอให้หักบ้างไม่หักบ้าง
ในการไปดูแลคุณพิมเดือนละสามพัน
พอคุณพิมร้องเรียนมาอีกนะก็ถูกเนี่ยฮะเรียกร้องว่าจะหย่าต้องมีห้าแสนจ่าปั๊กไม่มีให้
ตัดสินใจลาออกแต่ตอนนี้ยังลาออกไม่ได้เพราะว่าต้องถูกกักขังตามโทษก่อน
มีการนำเงินให้แล้วก็เป็นทั้งการโอนแล้วก็รับด้วยเงินสด
บางเดือนครบ บางเดือนไม่ครบนะครับ แต่ปัจจุบันครบ
ในสัญญาข้อตกลงครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ทำกันไว้นะครับ
ข้อที่สำคัญนะครับก็คือว่า นางพิมพ์เนี่ยขอค่าเลี้ยงดูจำนวนห้าแสนบาทนะครับ
จึงจะยอมอย่าขาดให้ปัจจุบันนะครับจ่าปั๊กได้ทำเรื่องในการลาออกแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แต่อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเป็นหนึ่งเป็นความรับผิดชอบ
สองก็คือ ทางจ่าตั๊กรู้สึกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณพิมก็จะไปอัดรายการคุณธัญญาพร้อมกับคุณจอยเจ้าสาวที่ชัยนาทที่บุกไปงานแต่งของสามีตัวเอง
ไหนแล้วเราก็นึกถึงเจ้าอาวาสท่านนี้ค่ะเจ้าอาวาสวัดท่าชัยพระครูสมุพงยศพระยาโนนะคะ
ก็เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย วันนี้วันพระใหญ่ให้ท่านสอนคติธรรมเรื่องคู่รักกันหน่อยลองฟังกันดูนะคะ จะใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันนั้น ก็ต้องมีความ
กันและกัน ก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปนั้นก็ขอให้ใช้สติ คิดก่อนที่จะทำ เพราะถ้าบางครั้งเราไม่ใช้สติไม่คิด ก่อนที่จะทำนั้นพอทำไปแล้วปัญหาต่างๆก็จะตามมา